พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สวัสดีค่ะหมอไก่พ่อพาทินีมาเจอเราทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ
ก่อนที่เราจะไปเช็คดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมที่โชคดีทางบ้านแล้วเนี่ยนะ
เรามาถามกันก่อนว่าในปีหน้าฟ้าใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
ราศีไหนบ้างที่ดวงจะเห็งจะปังมากคะ

เดี๋ยวเราจะมีการจับเป็นกลุ่มเลย นะคะ ค่ะ
อ่ากลุ่มราศีที่ดวงดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความรัก
Lucky in Love Lucky in Game เลยได้แก่ราศีอะไรคะ?
สองราศีด้วยกันนะคะได้แก่ราศีเมษแล้วก็ชาวราศีมีน ค่ะ ครับ
อ่าสองราศีเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่างานก็มาแบบความรักก็มา
เขาเรียกว่ามาแบบพร้อมๆกันเลย เวลา อุ๊ยดี จังเลย
เวลามันหายไปนะมันหายไปพร้อมกันเลย ขอย้ายราศีได้ไหมคะ
ไม่ได้ ค่ะ ทำเรื่องย้ายเลย นะคะเวลามาเนี่ยมาพร้อมกัน
เอาเราพูดในเรื่องของการงานกันก่อน นะคะถ้าสมมติในเรื่องของการงานเนี่ย ค่ะ
ก็มีโอกาสที่แบบจะสำเร็จสมหวังอะในเรื่องของงาน ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กร
ก็มีโอกาสที่แบบจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเช่นอาจจะได้ย้ายงานนะ
ไปทางที่ดีขึ้นหรือว่าย้ายตำแหน่ง นะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ค่ะ
หรือว่าได้ค่าตอบแทนจากการทำงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบทำธุรกิจของตัวเอง นะ ค่ะ
เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบขายดิบขายดี
ขายเป็นเทน้ำเทท่ามีลูกค้าแบบรายใหญ่เข้ามา เออนะ อืม ครับ ดวงดีมาก
แล้วถ้าสมมติว่าในเรื่องของความรักบ้างอ่าถ้าสมมติว่าความรัก
ถ้าใครเนี่ยโอ้โหยังโสด โดยเฉพาะคนที่โสดสนิท โสด
โสดมานานเนี่ยมี โอกาสได้ แบบว่าเจอคนที่แบบเจอคนที่ดีโสด สนิท เลยนะ
นะคะมีโอกาสได้พบรักแท้ที่รอมานานนะ
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าโอ้มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดี
เช่นอาจจะแบบว่ามีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัว
ไม่ใช่แบบว่าสมาชิกแบบว่าสามีบอกว่า
เราเดี๋ยวเรามีอะไรจะสารภาพ เออจะ พา เออ เออ ค่ะ มี มี สมาชิกเป็นผู้หญิงเพิ่มอีกคนนึง
ไม่ใช่นะก็คือหมายถึงว่ามีลูกมีหลาน
จะมีลูกมีเกณฑ์จะมีบุตรใช่ไหมคะ
ถือว่ามีเกณฑ์จะได้แต่งงาน ถือว่าดวงดีมากเลยนะคะ
แล้วมีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นไหมคะ
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะถ้าสมมติว่าทำบุญด้วยอาหารเนี่ย
ควรจะทำบุญด้วยอาหารทั้งคาวและหวานพร้อมๆกัน นะอ๋อ
เพราะอาหารคาวหมายถึงว่าเสริมในเรื่องของการงาน นะ ค่ะ
ถ้าสมมติอาหารหวานก็หมายถึงเรื่องของความรักให้มันดีควบคู่กันไปครับค่ะ
มีข่าวก็ต้องมีหวานให้คู่กันไปเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
นี่เป็นกลุ่มของคนที่ใจเห็งทั้งความรักและการงานมาดูกลุ่มราศีที่เกณฑ์ดวงมาฟ้าเปิด
อุปสรรคหดหายกลับกลายเป็นความสำเร็จกันบ้างคุณผู้ชมราศีที่โชคดีนี้คือราศีอะไรบ้างคะค่ะ
ก็คือชาวราศีพฤกษกแล้วก็ชาวราศีพิจิกษ์ ครับ
รู้สึกราศีพฤศพนี่ก็คือราศีคุณดิว อ่า ยินดีด้วย ค่ะ ขอบคุณ
เป็นยังไงบ้างคะราศีนี้คะ โอ้โหช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเหมือนละครน้ำเน่าอะ
เหมือนละครหลังข่าวคือโอ้โหอุปสรรคเยอะ เลย ปาดน้ำตาเลยคุณ
ดาวพระศุกร์หรือมายารัศมีก็ไม่รู้ตอนนี้ อาจจะมายารัศมี
เป็นยังไงคะมันแบบโอ้เจออุปสรรคมาตลอดเลย อ่าบางคนเนี่ยโอ้โห
สองราศีนี้บางคนก็แบบมีปัญหาการมีปัญหาบ้างแบบไม่สบายบ้าง
อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ดีขึ้นแต่ ว่าจะดีสุดๆเนี่ย ค่ะ
ก็คือในช่วงปีหน้า โอ้โหปีหน้าเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบช่วงปีแห่งการแบบ อืม
สร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ ว่าได้ เออนะถ้าสมมติว่าใครที่แบบ อ๋อ เหรอ
ตั้งใจทำงานวางแผนการงานให้ดีก็มี โอกาสที่แบบโหฐานะทางการเงิน ค่ะ
คุณราศีอะไรนะ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พฤศพนี่แหละค่ะ
คุณจะย้ายราศีไหม ดิฉันขอย้ายราศีตามได้ไหมคะ
ใช่ค่ะอาจจะแบบว่าต้องวางแผนเรื่องการเงินสักนิดนึง
เพราะว่าปีหน้ามีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายมาก
แต่ว่าไม่ใช่ใช้จ่ายแบบสุรุยสุรายนะคะ
เป็นการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการลงหลักปรักฐาน
ซื้อบ้านซื้อรถ ที่ดินว่ากันไปอ่าใช่ค่ะเป็นการ
ใช่เป็นการซื้อความมั่นคงให้กับครอบครัว
แล้วมีเคล็ดลับเสริมดวงให้ปังขึ้นอีกไหมคะ
ควรจะไปช่วยเหลือพวกผู้ยากไร้หรือว่าผู้ผู้ด้อยโอกาสนะคะค่ะ
เช่นอาจจะแบบเป็นการบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้

ดีค่ะทุกคนก็สามารถทำบุญเสริมดวงกันได้
มาดูผู้โชคดีทางบ้านกันบ้างนะคะที่จะได้เช็คดวงชะตากับหมอไก่วันนี้
มีสามท่านด้วยกันท่านแรกคุณตุ๊กเกิด ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย

โอ้โหดวงโดยรวมเนี่ยถือว่าดวงคุณตุ๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก
เพราะดวงมีโอกาสที่แบบจะมีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่เข้ามา
คืองานนี่แบบมันจะแบบไม่ได้ไม่ได้ทำเหมือนทุกวันนี้ก็คือมันจะมีงานใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามา
ซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะก็คือแบบอาจจะแบบไม่ได้ทำอยู่คนเดียว
ก็คืออาจจะแบบทำร่วมกับหุ้นส่วนหรือว่าร่วมกับคนในครอบครัว
ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีมากนะคะโอ้การเงินไม่ต้องพูดถึง
พองานมาเงินมันก็มาอยู่แล้ว ตามกันมาเลยใช่ไหมคะ
ก็แสดงว่าโดยรวมแล้วที่ถามดีเนี่ยนะสำหรับคุณตุ๊กนะ
ถูกต้องแล้วท่านที่สองนะคะชายโต้งสิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดถามสุขภาพค่ะ
โอ้โหถามมานี่ตรงประเด็นเลย นะคือดวงตอนนี้โอ้โห แบบเขาเรียกว่าดาวเสาร์เข้าดวง อืม ค่ะ

ดาวเสาเข้าดวง เนี่ยหมายถึงเรื่องของสุขภาพโดยตรงเลย ค่ะ
ก็คือต้องระวังทั้งสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพของผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชาย
ที่เราเคารพ นะอาจจะแบบมีปัญหาอ่าแต่ว่าไม่ต้องกลัว ค่ะ
เราอาจจะแก้เคล็ดโดยการที่เราไปตรวจสุขภาพก่อนให้มันเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปก่อน
เจาะเลือดบริจาคเลื อดอะไรแบบนี้ได้ ใช่ไหม คะ ถูก อ่า ใช่ ค่ะให้ เจ็บตัวไปก่อน
แล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการเดินทางทางน้ำนิดนึง
ในช่วงปีใหม่นี้อาจจะแบบอย่าเพิ่งไปร่องเรือร่องแก่งอะไร

ถามมาเรื่องการงานการเงินเช่นเดียวกันค่ะ
ในเรื่องของการงานเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี

คือหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ

แต่ว่างานเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีการฉกฉวยโอกาส

สมมุติว่ามีงานเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แบบโอ้รอรอแล้วรออีกรอเลิกรออะไรอย่างเงี้ย

มิฉะนั้นอาจจะโดนแบบโดนคนอื่นฉกฉวยโอกาสไป

ช้าใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของการเงิน ค่ะ
การเงินเนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์แบบมีเงินเข้ามา
มีเงินเข้ามาตลอดแต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายตลอดเช่นกัน ค่ะ

อาจจะต้องแบบระวังในเรื่องของการใช้เงิน

ค่ะทั้งสามท่านนี้ก็จะได้รับวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกจากหมอไก่ไปด้วยเลยนะคะ